ไปกินของลับของจราเข้กระปูจรา
ตุ๋นยาจีนอะ อะไปดูสิฮะ อ๋อฮะ กระจูจระเข้ค่ะ อืม ดูดิดูดิ นะคะ นี่คือปลายกระจูค่ะ แล้วนี่คือไข่นะคะ ไข่ที่เป็นยวงยวงๆนะคะ
อร่อยหรือไม่ ไปดูกันเลย
เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นเคยได้ยินเนี่ยนะฮะ
นั่นน่ะสิฮะมันกินได้จริงเหรอ

ต้องขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวเช้าอยู่นะบางท่านอาจจะไม่ชอบ
นะฮะแต่ว่าเธอคนนี้แต่งหน้าทาปากแดงทาตาแต่งตัวจัดเต็ม
แล้วก็เนี่ยเอากระปูจราเข้ตุ๋นยาจีมานั่งกินเนี่ย
อธิบายเสร็จสับว่ามันคือส่วนไหนส่วนไหนบ้าง

คือชาวเน็ตเขาจับโป๊ะนิดนึงว่า พอเอาเข้าปากทำไมคลิปตัด

เพราะไม่รู้คุณกินจริงหรือว่าคุณกินแค่นี้แล้วก็คายออกมาหรือเปล่า
ก็เลยไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นแบบไหนเขากินจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
โชว์เปิบพิษดารน่าทานก็กินจริงจังกันแบบนี้เลย
จริงแล้วเขามีอีกล่ะนี่อันนี้คืออุ้งตีนจราเข้เขาก็กินนะ
หางจราเข้ก็กินนะวันดีคืนดีเอาดอกบัวสดมานั่งกินก็มีนะ
เออเนี่ยหางจราเข้เข้าใจได้ว่ามันเอออาจจะกินได้หรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ
คือเป็นคอนเซ็ปต์ของเธอคือชอบโชว์กินของแปลกๆจัดจานหน้าตาน่ากินแต่งตัวจัดเต็มตามกระแสเรียกยอด
อันนี้กินอะไรล่ะเนี่ยอันนี้แก้วมังกรใช่ไหม
เธอก็แต่งตัวแบบนี้จะมีการแต่งตัวทำผมให้คนน่าสนใจแล้วกินแก้วมังกรแล้วก็ดอกบัวสดก็กินเข้าไป
คือบางทีเธอก็จัดเต็มแบบนี้เอาเครื่องหัวนี่ชะดงชะดามากินกุ้งอันนี้ก็น่ากินเหมือนกัน
แต่บางคลิปเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่น่ากินได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ว่าจริงไม่จริง
ชาวเน็ตเขาคอมเมนต์กันนะว่าอย่างอะเมื่อกี้ที่เขากินเมนูแรกเนี่ยกระปูจราเข้เนี่ย
ถ้ากินจริงมันต้องมีคลิปตอนเคี้ยวแล้วกลืนแต่คลิปมันตัดไปก่อน
แต่กุ้งเนี่ยเขามีคลิปเคี้ยวแล้วกลืนไงแต่ว่าอันนี้มันไม่มีคลิปตอนเคี้ยวแล้วกลืนลงคอไป
ว่าจริงมีคนเคยกินไหมเปิดพิษดารแบบนี้มีนะหม่อมถนัดแด่เขาเคยกินกระจูนจราเข้เหมือนกัน
มันเป็นแบบ ชูกำลังอะไรต่างๆหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกัน ช่วงนี้ขอบคุณ จระเข้อะไรแบบนี้ ครับ